ไม่ให้เสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียว
ไปเลยให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศกันเลยค่ะ

สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ผมชัชชาติสิทธิพันธ์
ผู้สมัครผู้ว่ากทมเบอร์แปดแปดแปด
ขอปล่อยพลังอีก
พร้อมแล้วมารับใช้พี่น้องประชาชน
ด้วยความเข้าใจมุ่งมั่นทำงาน
ได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
เออ
พอมีตำแหน่งเป็นผู้สมัครลงเลือกตั้งแล้ว

ใช่กำลังจะบอกเหมือนกัน

ต้องเข้าไปหาพ่อแม่พี่น้อง
ต้องไปยกมือไหว้ต้องไปเคาะประตู
ประชาชนกับนักข่าวให้ทำท่าอะไรทำหมด ต้องทำหมด

เนี่ยค่ะนี่นี่แล้วคุณดูคุณสิทธิชาตินี่นะคะ
ก็ต้องโพสต์เข้าไปตุ๊กใช่ไหมคะ
เขาไปตุ๊กติดเครื่องขยายเสียงนะคะ

ก็ต้องดูว่าจะนำเสนอยังไงนะ
ให้ถูกอกถูกใจคนที่จะได้ไปลงคะแนน
ส่วนอีกทีมหนึ่งค่ะเห็นแต่ไกลก็รู้เลย
นะคะเพราะมาในธีมสีส้ม เขาก็ชัดอยู่
พร้อมชนทุกปัญหาแบบติดที่รถเมย์

ทีมนี้เหมารถเมสีส้มรามสองรองเมือง
เหมามาทั้งคันเลยค่ะสีรถสีชุด
เอาแบบชัดไปเลยนะคะคุณวิโรธ
ลักษณะอดีศรจากพรรคก้าวไกลนะคะ
แล้วทีนี้ไม่ใช่แค่รถเมย์ตุ๊กก็มา
ก็ต้องไปทำสีส้มให้เหมือนกัน
ก็มั่นใจว่าจะได้รับคะแนนทั้งเสียง
จากคนเจนเดิมและคนเจนใหม่ด้วยค่ะ
ฮะ
คุณพ่อคุณแม่เรายังสาวก็ยังเจอแบบนี้
รุ่นเราโตขึ้นมาก็ยังเจอแบบนี้ถูกไหม

ที่ทั่วโลกมหานครทั่วโลกพัฒนา

ถึงได้ใช้รถเมย์ในสภาพแบบนี้

แปลว่าเราชูนโยบายเรื่องเกี่ยวกับจะปรับรถขนส่ง มันเป็นโอกาสอันดี

เนี่ยกรุงเทพมหานครสามารถขอการอนุญาต
จากขนส่งทางบกในการเดินรถได้เองแล้ว
ช่วงนี้คนที่ลงสมัครเป็นว่าที่
ว่าก็จะใช้ชีวิตใกล้เคียงกับเราท่านนี่แหละนะคะ
รถเมย์ก็จะต้องขึ้นเรือก็จะต้องลง
ก็เลยต้องไปสัมผัสการใช้ชีวิตนะคะ
ส่วนดรพี่เอ๊หรือนายสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์
หลังจากได้รับเบอร์ชูนิ้วให้สื่อมวลชนเก็บภาพแล้ว
ก็วันนี้มีพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยผู้การแต้มค่ะ

นี่นะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ
ผู้สมัครบางส่วนหลังจับเบอร์ได้เสร็จสิ้น
ก็เอาเลิกเอาชัยไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันหน่อยค่ะ

แต่ตรงนี้ก็ต้องไปนะคะไปเพื่อความเป็นสิริมงคล
คุณสกลทีพัตยกุลผู้สมัครเบอร์สาม
ตามมาด้วยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้สมัครเบอร์หก
ก็ไปไหว้สักการะเช่นกันนะคะ

แล้วก็เชื่อทุกคนว่าขอพรพรเดียวกัน
ก็คือขอให้ได้ทำงานนะคะเพื่อคนกรุงเทพค่ะ